วันนี้จับตาสถานการณ์การเมืองกันก่อนเลยนะฮะ
เพราะว่าเข้มข้นขึ้นนะครับ
เนื่องจากพรุ่งนี้ถ้านับไทม์ไลน์แรก
เนี่ยยี่สิบสี่สิงหาคมสองพัน
จะครบการดำรงตำแหน่งนายรัฐมนตรี แปด ปี

ค่ะ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าศาลรัฐธรรมนูญท่าน
จะรับคำร้องไว้พิจารณาหรือไม่
นี่คือขั้นตอนแรกว่ารับหรือไม่รับ
ถ้ารับแล้วจะมีการสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่

หรือสุดท้ายแล้วท่านจะวินิจฉัยว่า
พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกครบแปดปี
ไปได้ถึงเมื่อไหร่ ซึ่งยังไม่มีใครรู้ ค่ะ
แต่วันนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมหลายกลุ่มในกรุงเทพนะฮะ
หลายจุดด้วยผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในหลายพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ลานคนเมืองนี่ก็มีนะฮะ
อนุสวรีประชาธิปไตยอนุสวรีชัยสมรภูมิ
รัฐสภานี่ชุมนุมกันตอนเช้า
ธรรมเนียบรัฐบาลก็มีคนไป นะฮะ ค่ะ
บางกลุ่มตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวนเพื่อจะมุ่งไปยังธรรมเนียบก็มี
ใช่ค่ะเราก็มีภาพบรรยากาศสดด้วยนะคะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่อยู่นะคะอย่างที่เห็น
แต่ไปดูความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์ก่อนนะฮะ วันนี้วันอังคารมีประชุมคอรมอนะครับคือทีแรกเนี่ยนักข่าวได้รับแจ้งบอกว่าเดี๋ยว ค่ะ
ครมพลเอกประยุทธ์จะแถลงข่าว จะให้สัมภาษณ์ด้วย ค่ะ
คนก็รอฟังว่าเอ๊ะท่านจะตอบคำถามนักข่าวไหมว่า
จะเอายังไงเรื่องครบแปดปีหรือไม่ครบแปดปี
แต่ว่าวันนี้สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ไม่ให้สัมภาษณ์
ท่านเจ็บคอค่ะพี่อุ๋ย ค่ะ บอกว่าเจ็บคอ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลเช้าวันนี้นะฮะ การประชุมคอรมอนะครับ
วันนี้ก็มีประเด็นวาระสำคัญหลายเรื่องแล้วฮะนี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อสักครู่นี้
ส่วนนี้คือบิ๊กตู่ฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ระดับสูงสามสิบเจ็ดตำแหน่งนะฮะ ในจำนวนนี้เป็นผู้ว่าราชการ ค่ะ
จังหวัดใหญ่เนี่ยหกจังหวัดนะครับ ทั้งนครราชสีมาขอนแก่นเชียงใหม่
ชนบุรีอุดรธานีอุบลราชธานีด้วย นี่พลเอกประยุทธ์เดินลงมาจากตึก
เพื่อเข้าประชุมคอรมอตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ตอนเช้านักข่าวเจอสีหน้าท่านก็เรียบเฉยอยู่ นะฮะ
ยังไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชน ก่อนประชุมครม.แวะไปเยี่ยมชมนิทรรศการ
ได้เจอกับนักศึกษานะฮะ แล้วก็ได้พูด กับบรรดานักศึกษาที่มาแสดงนิทรรศการนะครับ
บอกว่าสิ่งดีที่เกิดขึ้นกับประเทศของเราเนี่ย ก็ต้องช่วยกันทำต่อไป
นายกก็จะพยายามจะทำให้ดีที่สุดในฐานะนายกรัฐมนตรี
เพราะขณะนี้ปัญหามันเยอะ ปัญหาภายในก็ลดลงมาสักหน่อยก็แล้วกัน

สิ่งดีๆที่เกิดกับประเทศของเรานะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันทำต่อไปแล้วกัน
นายกก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะในการที่ให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานได้
เดินหน้าในทุกมิตินะครับ เพราะเราปัญหามันเยอะขนาดนี้ นะปัญหาภายในก็ลดลงกันสักหน่อย
หลังประชุมครมเสร็จทีแรกทางสำนักโฆษกเนี่ยแจ้งยังสื่อมวลชนนะฮะ
บอกว่าเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์จะแถลงข่าวจะตอบคำถาม
สื่อมวลชนที่ตึกสันติมัยตรี จะอนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ย
ไปสัมภาษณ์ อ่าแล้วจะได้ฟังการแถลงข่าวกัน แต่ ค่ะ
พอถึงเวลาท่านนายกไม่ได้มาที่ห้องแถลงข่าวนะครับ
เลิกประชุมคอลโมก็เดินลงจากตึกสันติไมตรี
ก็ไปที่ตึกของนายกเลยนะฮะ
ก็เลยต้องรอถามตรงนี้นะครับ
นักข่าวก็ถามท่านนายกบอกมั่นใจไหม ว่าจะได้ไปต่อหรือไม่
พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบคำถามนะครับแต่ยิ้มยิ้มนะ

นี่บอกว่าเจ็บคอ ยิ้มไหม ค่ะ
ใส่หน้ากากอนามัยค่ะพี่อุ๋ยมิ้วมองไม่เห็นจริงๆค่ะ
แต่เราได้ยินนักข่าวบอกยิ้ม อาจจะเห็นแววตา

แน่เนี่ยนี่ฮะบิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะฮะ

ถ้ามีคำสั่งว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย

ก็เดินยิ้มพยักหน้ากับทางนักข่าว
นี่ฮะ นี่นักข่าวก็ถามต่อนะแล้วพร้อมไหม วันนี้ดูแลความเรียบร้อย

ท่านรองคะวันนี้ดูแลความเรียบร้อยรอบทำเนียบเรียบร้อยดีไหมคะวันนี้ พร้อมพร้อมไหมพร้อมไหมคะความเรียบร้อย

เอาฟังอีกสักคนนะฮะอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่าวันนี้ได้ชี้แจงให้กับคอรมอรับทราบขั้นตอนทั้งหมดแล้วนะครับ
เกี่ยวกับกรณีเรื่องวาระแปดปีของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งนายกได้บอกกับที่ประชุมว่าไม่ได้กังวลอะไร
ขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ไปตามปกติ
โดยสารรัฐธรรมนูลจะมีการประชุมตามปกติตามวาระเนี่ย
คือวันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบสี่สิงหาคมจะประชุมทุกวันพุธอยู่แล้ว ค่ะ
อาจารย์วิศนุบอกว่าศาลอาจจะมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาหรือไม่ก็ได้
แต่คิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รับคำร้องที่ทางสภาเขาส่งไป
พร้อมย้ำว่าไม่มีอะไรเสี่ยงผิดกฎหมายทั้งสิ้น
ขอให้ฝ่ายการเมืองและราชการประจำปฏิบัติตามหน้าที่ตามปกติต่อไป
ไม่ว่าสารรัฐธรรมนูลจะสั่งให้นายกหยุดหรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่
จุดในกรุงเทพวันนี้นะคะก่อนที่จะไปดูบรรยากาศสดกัน
เดี๋ยวมาไล่เรียงกันหน่อยค่ะว่าแต่ละจุดมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะคะ
จุดขึ้นให้ดูหน้าจอแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะลงลึกในแต่ละจุดเลยค่ะจุดที่หนึ่ง เก้าโมงครึ่งหน้าทำเนียบรัฐบาลประตูสี่นะคะ
กลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนนัดชุมนุม ใช้ชื่อเรียกกันว่าพอกันทีนายกเถื่อนใช้ชื่อนี้นะคะ
ก็มีข้อเรียกร้องเรื่องของการลดราคาน้ำมันควบคุมราคาสินค้า
ปรับค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทเท่ากันทั่วประเทศทันที
พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกทันที
พอทำกิจกรรมที่จุดนี้เสร็จก็แยกย้ายกันไป
ไปดูจุดที่สอง สิบโมงเช้าหน้ารัฐสภาค่ะ
ฝั่งประตูวัดแก้วฟ้าเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย

นำโดยนายนันทพงศ์ปานมาศหรือกุ๊กจัดกิจกรรมมรสุม แปด ปี
พอกันทีคนดีจันโอชาแล้วก็มีแฮชแท็กแปดปีก็เกินพอ

กิจกรรมก็คือปราศัยจากตัวแทนกลุ่มนะคะ
มีละครสั้นสรุปแปดปีมีการรวบรวมรายชื่อให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
จุดที่สามค่ะเป็นมวลชนอิสระนะคะ
นัดรวมพลกันที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
นี่ค่ะ เดินหยุดขังยกเลิก

ตอนแรกเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าจะค้างคืนที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ใช้เส้นทางถนนพญาไทยเลี้ยวซ้าย
ไปที่ยมราชเข้าถนนพิศนุโลกมุ่งหน้าธรรมเนียบ
ก็สื่อ เอ่อ มวลชนก็มากัน
แล้วก็มีการประกาศว่างั้นไปรวมตัวกันที่ทำเนียบรัฐบาล ครับ

นายจตุพรพรหมพันธ์นายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขานะ
จัดกิจกรรมหยุดแปดปีประยุทธ์ตั้งแต่สี่โมงเย็น
มีการตั้งเวทีปราศัยแล้วก็ต้องจับตานะคะว่าหลังเที่ยงคืนนะคะ
เคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาลหรือเปล่า
จุดที่ห้าที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
กลุ่มโรนินฝั่งทนไม่เอาเผด็จการและอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
นัดหมายชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์นะคะ
ก็บอกว่าจะให้เวลาพลเอกประยุทธ์ถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้น
ถ้าไม่ลาออกจะถือว่าเป็นนายกเถื่อน

ก็ไปสมทบกับกลุ่มของนายจตุพรที่ลานคนเมืองด้วยนะคะ

ช่วงเย็นก็มีความเคลื่อนไหวมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ค่ะ
คล้ายกับมีพิธีเผาพริกเผาเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ช่วงค่ำจะเผาหุ่นอีก เดี๋ยวก็มีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวรายงานสดให้ทราบ
ครับ ส่วนฝ่ายความมั่นคงค่ะใช้กำลังตำรวจดูแลความเรียบร้อยนะคะ
วันนี้พรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด กองร้อยหรือประมาณ สามพัน กว่านาย
เป็นตำรวจบชนสิบห้ากองร้อยใช้กำลังตชดหกกองร้อย
วางกำลังโดยรอบทำเนียบรัฐบาลรอบบ้านพักนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ก็มีการเตรียมตู้คอนเทนเนอร์ตามจุดต่างๆด้วยแล้วภายในกรมดุริยางค์ทหาร
ก็เตรียมรถเครื่องเสียงรถจีโน่ค่ะอยู่ภายในบริเวณดังกล่าวด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการชุมนุมล่าสุดนะฮะ เอาที่ลานคนเมืองก่อน
ค่ะ ตกลงแล้วกลุ่มที่ลานคนเมืองคุณจตุพรกับคุณนิติธรล้ำเหลือเนี่ย
จะเคลื่อนขบวนไปทำเนียบหรือไม่อย่างไรติดตามจากรายงานสดของคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับ
แน่ชัดแล้วนะครับว่ากลุ่มมวลชนที่บริเวณลานคนเมืองแห่งนี้
ที่จะนำเอาผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลงจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูลครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศด้านหลังของผมณขณะนี้คุณผู้ชมครับ
นี่คือภาพสดที่บริเวณด้านหน้าของลานคนเมือง
สารวการกรุงเทพมหานคร
คณะหลอมรวมประชาชนนำโดยนายจตุพรพรมพันธ์และทนายนกเขา
กิจกรรมที่นี่เริ่มต้นขึ้น สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
โดยแกนนำพร้อมนักดนตรีได้ขึ้นเวทีปลาใสกับมวลชน
ที่ต่างทยอยเดินทางกันมาร่วมชุมนุมภายในลวนคนเมือง
พระอาทิตย์ตกมากขึ้นเท่าไหร่คุณผู้ชมครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เริ่มทยอยเดินทางมาจับจองพื้นที่นั่งด้านหน้าของเวทีอย่างต่อเนื่อง
กิจกรรมปลาใสของแกนนำคนสำคัญอย่างนายจตุพรพรมพันธ์และนายนิติธรนั้น
มีกำหนดการที่จะขึ้นปลาใสในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มคุณผู้ชมครับ
โดยแบ่งกันคนละสี่สิบนาทีในการปลาใสยาวต่อเนื่องไปจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้
โดยหลักของการชุมนุมในคืนนี้ทางแกนนำนั้นประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงบอกกับกลุ่มมวลชนว่า
เที่ยงคืนของวันนี้จะมีการร่วมนับถอยหลังเพื่อเขาดาวน์ในการสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ตามรัฐธรรมนูลของพลเอกประยุทธ์จันโอชานั่นเอง
นายจตุพรพรมพันธ์และนายนิติธรบอกนะครับว่า
การชุมนุมในวันนี้จะจัดกิจกรรมในพื้นที่ลานคนเมืองจนถึงเที่ยงคืน
เพื่อเขาดาวน์ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณหกชั่วโมง
ไม่ถึงหกชั่วโมงครับที่จะพิจารณาว่าจะเลือกตัวเอง
หรือเลือกประเทศชาติซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกัน
ว่าประชาชนจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเห็นแก่ตัว
หรือเห็นแก่ประเทศชาติแต่ถ้าหากท่านจะยังคงนั่งอยู่
ต่อหลังจากนี้ คุณจตุพรบอกนะครับว่าท่านจะนั่งอยู่บนเตาอ้างโล่

จะมีประชาชนจำนวนมากที่จะร่วมอุดมการเดียวกัน
กับคณะหลอมรวมมากขึ้นเรื่อย
ซึ่งนายจตุพรนั้นยังระบุในการชุมนุมในครั้งนี้นะคะว่า
ในการคืนในครั้งนี้จะไม่ยืดเยื้อ
และจะจบเร็วที่สุดซึ่งศึกครั้งนี้จะจบเร็วที่สุด
เป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยด้วย
ฟังเสียงของนายจตุพรพรหมพันธ์ครับ คณะหลอมรวมประชาชน ไม่กดดันการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญ บอกไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าพวกเราไม่กดดันพลเอกประยุทธ์ แต่คณะหลอมรวมประชาชนกดดันตัวเองและ
กดดันประชาชน ว่าเราจะทนอยู่ในสภาพนี้อีกต่อไปหรือไม่ คณะหลอมรวมประชาชน ด้านทนายนกเขาบอกนะคะว่าในวันพรุ่งนี้เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะประกาศรับคำร้องและทำการพิจารณาเรื่องนี้
และเมื่อท่านรับคำร้องแล้วทนายนกเขาบอกว่าอยากให้สารรัฐธรรมนูล
สั่งให้มีการยุติการทำงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยทันที
โดยทางกลุ่มยืนยันนะคะว่าจะไม่ไปกดดันการทำงานของศาล
แต่จะจัดกิจกรรมอยู่หน้าที่นี่ในวันต่อไป
แต่ในส่วนของกลุ่มอื่นที่จะเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาลนั้น
ทนายนกเขาบอกว่าจะไม่ไปก้าวล่วงแต่ยืนยันว่ากลุ่มของตัวเองไม่เกี่ยวข้อง
และหากพลเอกประยุทธ์ยังคงยืนยันจะดำรงตำแหน่งต่อไป
ถือเป็นการแสดงความชัดเจนว่าต้องการแยกกันอยู่
หากเจอหน้าก็ไม่จำเป็นต้องคุยอะไรกันอีก
เหลือประเทศส่วนหนึ่งประชาชนและศาสนาเป็นคนละส่วน
ดำรงอยู่ของรัฐบาลไม่ถือเป็นเนื้อเดียวกับแผ่นดินนี้
ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการกับศัตรูของแผ่นดินที่แยกตัวเป็นอิสระ
นี่คือส่วนหนึ่งที่ทนายนกเขาบอกกับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับกิจกรรมที่บริเวณลานคนเมืองแห่งนี้ยังคงอยู่ต่อไปนะครับ
แก่นนำบอกว่าถึงแม้จะไม่มีการเคลื่อนไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ในคืนนี้เวลาเที่ยงคืนกว่าหลังเที่ยงคืนนั้นจะมีการเคาน์ดาวน์
เพื่อที่จะนำเอาผลเอกประยุทธ์จันโอชาลงจากตำแหน่งนั่นเอง
ในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับกิจกรรมที่บริเวณลานคนเมืองก็ยังคงมีต่อไป
แต่กิจกรรมนั้นจะเป็นในรูปแบบไหนทางแก่นนำจะประกาศอีกทีในวันพรุ่งนี้

หมายรวมพลที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
นั่นก็เป็นเคลื่อนกระบวนของกลุ่มวลชนอิสระเดินไล่พลเอกบริยุจรรโอชาในยกรัฐบนตรี

ปราศัยย่อยเกี่ยวกับการบริหารประเทศของรัฐบาล
รวมไปถึงองค์กรศาลบางองค์กรที่กล่าวหาว่ามีคำวินิจฉัยตามใบสั่งของผู้มีอำนาจ
ทำให้ประชาชนไม่สามารถยอมรับได้โดยเฉพาะการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดปีของพลเอกประยุทธ์ค่ะ
จากนั้นมวลชนอิสระก็เดินเท้าจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ เป้าหมายก็มาที่ทำเนียบรัฐบาลนี่แหละค่ะ
ระยะทางก็ประมาณห้ากิโลเมตรก็มีธงสีแดงมีป้ายไวนิวเขียนข้อความแสดงความเห็นทางการเมือง
รวมไปถึงชูสามนิ้วและตะโกนออกไปตลอดเส้นทาง
เคลื่อนขบวนครั้งนี้ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม
ท่ามกลางการดูแลความเรียบร้อยของตำรวจที่ปิดถนนปิดกั้นการจราจรเป็นระยะ
เนื่องจากว่าขณะที่มีการเคลื่อนขบวนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยเป็นช่วงเวลาเร่งด่วน
ได้ที่ถนนพิศนุโลกที่แยกนางเลิ้งเท่านั้นนะคะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตำรวจประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่
เพราะเป็นการกระทำที่อาจจะขัดต่อกฎหมาย
ว่าจะเป็นเรื่องของพรบสาธารณะ
รวมไปถึงการควบคุมโรคด้วยนะคะ
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ยืนยันว่า
คืนนี้อาจจะมีการพักค้างแรมที่ถนนพิศนุโลกค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมมวลชนอิสระค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันนะคะดังนั้นจุดนี้ก็ต้องจับตานะคะ
เพราะว่ากลุ่มมวลชนอิสระบอกว่าจะปักหลักอาจจะค้างคืนกันอยู่
ที่จุดที่ใกล้ที่สุดที่ธรรมเนียบรัฐบาลที่เข้าไปได้ก็คือที่แยกนางเลิ้ง
เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ